คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากความไว้ใจ

ผู้หญิงคนหนึ่งก็รู้จักผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณสักสี่สิบเท่าๆกัน รู้จักกันมาสักสิบปีเพราะเคยทำงานด้วยกันมาก่อนถึงแม้จะมีการ
ออกไปแต่ว่ายังคงรู้จักกันอยู่สิบปีแล้วผู้หญิงเนี่ยต้องการจะกลับบ้านต่างจังหวัดก็เลยว่าจ้างให้ผู้ชายเพื่อนเขาเนี่ยไปซ่อม
บ้านให้ ด้วยความไว้ใจซ่อมไปซ่อมมา จ้างด้วยนะไม่ได้ช่วย
เธอก็ฮึดสู้กัดลิ้นจนเลือดสาดแล้วก็ร้องให้คนในหมู่บ้านช่วยกันก็จับเอาไว้ได้
อันนี้คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นจากความไว้ใจ
ตำรวจภูทรบางปูจังหวัดสมุทรปราการ
ไปคุมตัวนายธนดิตเทียนนาวาอายุ สี่สิบสอง ปีช่วงค่ำเมื่อวาน
คือธนฤทธิ์เข้าไปพยายามข่มขืนเพื่อนผู้หญิงวัยสี่สิบปี
ในหมู่บ้านนะฮะแพร่หมู่บ้านพฤกษาตะบนแพร่กษา
แต่ถูกชาวบ้านช่วยกันจับกลุ่มตัวเอาไว้ได้
ตอนจับนี่โหถูกมือไพร่หลังเลยฮะหน้าตาปูดบวมสภาพอิดโรยมากทีเดียว
เพราะว่าชาวบ้านเขาก็รุมประชาธรรมนะครับ
แล้วก็ที่ลิ้นเนี่ยมีบาดแผลถูกกัดจนบาดเจ็บเลือดออกเต็มไปหมดเลย
ตำรวจก็เลยนำตัวไปที่โรงพัก
สอบถามผู้เสียหายเธอเล่าบอกว่ารู้จักกับผู้ก่อเหตุมาร่วมสิบปี
เพราะเคยทำงานอยู่ที่บริษัทเดียวกันก็ถือว่าเป็นเพื่อนกันแหละเนอะ

ก่อนที่ธนดิตนั้นจะลาออกไปต่อมาเธอก็ลาออกจากงาน
แล้วก็ตั้งใจจะกลับไปอยู่บ้านต่างจังหวัด
ก็เริ่มขนย้ายเข้าของเก็บความสะอาดของบ้านต่าง
ติดป้ายประกาศขายบ้านกันไปแต่บ้านมันมีรอยแตกรอยล้าว
ก็เลยว่าจ้างเพื่อนเนี่ยธนดิตเนี่ยเขาเป็นช่างมาก่อน
ไปช่วยซ่อมแซมบ้านให้หน่อยนะครับ
ซึ่งก่อนเกิดเหตุเนี่ยทางด้านของนายธนดิตก็เข้าไปเก็บงานจนเสร็จแล้วนะ
แล้วก็ออกไปซื้อเบียร์มานั่งกินอยู่ที่โถงด้านล่างของบ้าน
แล้วก็ชวนตัวเธอเนี่ยไปนั่งพูดคุยตามภาษาเพื่อนเก่า ค่ะ
ก็รู้จักกันมาสิบปีไม่เคยเจอกันสักนานก็เลยมานั่งคุยกันหน่อยนะฮะ
กระทั่งผ่านไปสักพักใหญ่ จู่เนี่ยธนดิตเนี่ยพยายามลากเธอเข้าห้องน้ำ
คือเมาแล้วไงเมาแล้วเกิดอารมณ์ทางเพศ
ลากเข้าห้องน้ำจะปล้ำข่มขืนเธอก็ดิ้นสู้แบบสุดใจอะครับ
แล้วก็กัดลิ้นของผู้ชายคนนี้ จนเลือดออกนะกัดไปเต็มแรงเลย
จากนั้นก็รีบวิ่งออกมาตะโกนให้เพื่อนบ้านไปช่วย
สุดท้ายก็โดนลุมประชาธรรมไปเอาไปฟังเสียงเธอเล่าเหตุการณ์หน่อยนะฮะ

จะแจ้งข้อหากระทำอนาจารย์แล้วก็พยายามข่มขืนกระทำชำราว
พร้อมส่งตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
จริงแล้วก็เนี่ยเป็นเพราะสุราแหละครับทำให้นิสัยคนเปลี่ยนไป
แต่จริงจริงก็เราก็กินพอดีพอดีนะคะควบคุมตัวเองให้ได้